พบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัชชากิตโมกค่ะ
ผู้ชมคะวันนี้หลายคนเริ่ม work from home วันแรกนะคะ มองออกไปนอกหน้าต่าง
ฉันขอทายเลยค่ะว่าคุณผู้ชมท้องฟ้ามืดครึ้มใช่ไหมคะ
บริเวณภาคอีสานตอนล่างนะคะภาคกลางและก็ภาคตะวันออกค่ะ
เป็นตัวร้ายนะคะทำให้ฝนเข้ามาตกหนักในประเทศไทย
นอกจากนี้มรสุมฝนประจำฤดู
ยังคงปกคลุมบริเวณทั้งอ่าวไทยนะคะแล้วก็อันดามันค่ะ
ลักษณะแบบนี้ทำให้ประเทศไทยของเรามีฝนตกต่อเนื่อง

ในขณะที่สถานการณ์คลื่นนะคะคลื่นจะสูง สองถึงสาม เมตรค่ะ
ส่วนพื้นที่ไหนที่ฝนตกหนักมากคุณผู้ชมต้องระวังให้ดีค่ะ

ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ
ข้อดีของฝนที่มาตกในระยะนี้
ใคร work from home สภาพอากาศอาจจะไม่ร้อนมากค่ะ
วันนี้ดิฉันพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศจีนค่ะ

ลักษณะคล้ายบ้านเราเลยแต่ระทึกกว่าคุณผู้ชมนี่ค่ะ
คือสภาพนะคะของมณฑลเสฉวนประเทศจีนค่ะ
แม่น้ำขนาดใหญ่คุณผู้ชมน้ำท่วมฉับพลันและก็น้ำป่าไหลหลากค่ะ
เจ้าหน้าที่ต้องเร่งอบพยพผู้คนนะคะออกจากบ้านเรือนค่ะ
โดยเฉพาะในเมืองต้าโจนะคะที่ตอนนี้ได้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ